หนึ่งเรื่องที่โอ้โหเป็นเรื่องที่ดังไปทั่วโลกออนไลน์เหมือนกัน
เมื่อผู้กำกับคนนึงนะผู้กำกับฉลาดเกมโกง
ผมคนนึงแหละในโลกนี้ที่จะไม่ร่วมงานกับดาราที่เอาถุงพลาสติกไปคุมหัวหมา
คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่เป็นดาราสาวช่องหลายสีเนี่ย
เขาถ่ายคลิปแล้วก็มีเสียงหัวเราะในจังหวะที่หมาตัวนึงเนี่ยถูกเพื่อนเธอเนี่ย
เอาถุงพลาสติกคลุมแบบครอบเข้าไปทั้งหัวเลย

เนี่ยค่ะ

ใช่คือเอาคุณพูดง่ายจะหมาหรือคนนะ

ถ้าอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงลองเอาครอบหัวตัวเองดูก็ได้
มันหายใจไม่ออกมันถึงตายนะคะ
ไม่รู้เขาทำนานทำอะไรขนาดไหนนะ

ตีก้นด้วยคือไม่รู้แหละจะทำเล่นทำจริงทำนานยังไง

น้องหมาโดนตีก้นดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเสียงออกมา

นี่ค่ะ

เขาบอกว่าคือคลิปทั้งสองคลิป
เป็นการทำโทษน้องหมาที่ฉี่ไม่เป็นที่แล้วก็มาขวนใช้คำว่าบังอาจมาขวนเธอ
อืมลงคลิปเขียนข้อความบอกว่าเริ่มมาตรการลงโทษ
ด้วยการให้ผู้ชายคนนี้เอาถุงพลาสติกครอบหัวน้องหมาแล้วเธอก็หัวเราะเยาะมันด้วยน้ำเสียงสนุกสนาน
นี่ไงนี่เขาเขียนไว้ด้วยนี่เห็นไหม นี่ไงเริ่มมาตรการทำโทษหมานี่ค่ะ
เห็นไหมคะ คือถ่ายเองแล้วก็ตั้งใจโพสต์เองด้วยนั่นแหละ ใช่เนี่ยแล้วก็นานอยู่เหมือนกันนะ
บอกหงอยเลย คอกี้ค่ะคือคอกี้เนี่ยมันเป็นหมาที่พลังล้นเหลือมาก คอกี้ใช่ไหมสุนัข
แล้วมันก็ค่อนข้างสนนั่นแหละแต่เอาจริงหมาก็คือหมานะคะ
เออถ้ามันคุยรู้เรื่องเหมือนคนมันก็ต้องน่าจะกลายเป็นคนแล้วล่ะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะคนโอ้โหถล่มแบบทัวร์ลงเลย
บอกว่าโอ้โหไม่โอเคเลยนี่เขาเรียกว่าทารุณกรรมสัตว์
ดังอย่างเจ๊ม้อยร้อยแปดค่ะแชร์โพสต์ของคุณบาส
ผู้กำกับหนังฉลาดเกมโกงโพสต์เรื่องนี้บอกว่า
จากคลิปที่มีดาราเอาถุงพลาสติกครอบหัวหมาที่ตัวเองเลี้ยง
นี่น่าจะเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวในโลกนี้ที่ผมจะไม่มีวันร่วมงานด้วย
คนกดไลค์กดแชร์กันเพียบนะคะ เราพยายามจะติดต่อคุณบาสเพื่อสอบถามแล้วล่ะ ครับ
แต่ว่าคุณบาสบอกผมไม่สะดวกแต่ว่าก็ตามที่โพสต์ผมว่าผมโพสต์ชัดเจนมาก
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกคนนึงก็ออกมาโพสต์ตำหนิพฤติกรรมของดาราสาวคนนี้ด้วย
หรือจะเป็นแบบโพสต์ด่าชาวชาวจีนที่เป็นรูเมดในลักษณะแบบเหยียดนิสัยหรืออะไรอย่างนี้
คนก็ขุดมาเยอะสุดท้ายเราก็เจอตัวนะคะเธอชื่อว่าปิ๊งน้องปิ๊งจิดาภานะคะ อ๋อคือน้องคนนี้เหรอฮะ
ออกมาขอโทษ ขอโทษทุกๆคน แล้วก็เล่าว่าเออเธอไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
เป็นอย่างดีตั้งแต่ตัวเล็กเล็กเล่นกับมันตลอดแหละในคลิปเนี่ยก็คือแค่ถ่ายเล่นกันเฉยเฉย
ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายก็ต้องขอโทษทุกคนแล้วก็ยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำลงไปด้วย
ซึ่งก็คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจผิดกันตั้งใจถ่ายเป็นโมเมนต์ขำ
แล้วก็ภาคขำแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้นะคะ น้องปิ๊งคือคนนี้ น้องปิ๊งคือคนนี้
คือน้องก็จะเล่นละครเรื่องแบบแนวจักรวงอะไรอย่างนี้ของช่องเจ็ด
ครับ ฟังเสียงน้องหน่อยนะคะ
ผิดตรงนี้แล้วก็ต้องขอโทษทั้งแบบสังคมแล้วก็ทุกคนเลยนะคะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะคือไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้าย
หรือว่าแบบทารุณกรรมสัตว์เลยคือจริงจริงแล้วเนี่ยมันเป็น
ความผิดพลาดของเราเองแหละที่แบบว่าเหมือนลงอะไรโดยที่เราไม่ได้คิด
อย่างเงี้ยค่ะคือแล้วเราดันแบบตัดต่อให้มัน
จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อนเองเนี่ยเขาก็แบบเล่นกับหมาหยอกล้อปกติ
แล้วในพาร์ทที่ตีอย่างนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
มันมีแค่นั้นแล้วก็มันก็เอาออกเลยอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นการที่แบบว่าเขาก็เล่นกันปกติอย่างนี้อยู่แล้ว
หมามันชอบคาบขวดน้ำชอบอะไรอย่างนี้

ก็ไปหาเพื่อนแล้วก็ถ่ายลง
แต่ถ่ายของเราเนี่ยเราดันเอามาเป็นช็อตช็อต
ว่าเหมือนไปสร้างเรื่องมาก่อนว่า
หมาฉี่ไม่เป็นที่แล้วก็มาขวนเรา
ก็เลยแบบว่ามันต้องเริ่มทำโทษอย่างนี้
แต่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลย
เขาลงโทษหมาเขาเล่นปกติอย่างนี้หรอ?
ฉันเลี้ยงหมามาทั้งชีวิตดิฉันก็ไม่เคยลงโทษหมาแบบนี้นะคะ
ตีก้นมีบ้างถ้าฉี่ไม่เป็นที่ก็ต้องพามาดูแล้วบอกตรงนี้ฉี่ไม่ได้

แต่ดิฉันไม่ไม่เคยยังไม่เคยเห็นนะคะสำหรับการหยอกเล่นแบบเอาถุงพลาสติกมาครอบ
เพราะว่าคือบางทีเนี่ยถ้ามันหายใจไม่ออกหรืออะไรอย่างนี้

แล้วมันก็จะกลายเป็นหมาที่ก้าวร้าวได้ด้วยเหมือนกัน
คือน้องอาจจะบอกว่าเนี่ยครอบแล้วเอาออกเลยเลย
แต่ว่าคนอื่นเขาไม่รู้หรอกฮะโดยเฉพาะ
น้องก็ถือว่าเป็นคนของสังคม
เพราะว่าเป็นดารานักแสดง

เกิดเข้าใจผิดแล้วไปทำตามอย่างทำยังไงใช่ไหม
โยฮันเจ้าคอกี้ตัวนี้ที่กินเป็นประจำแต่ถ้าถามจริงเราก็ไม่เคยเอาถุงขนมที่เราใส่ประจำมาครอบหัวตัวเองเหมือนกันนะคะ
เราก็ไม่เคยเล่นกับเพื่อนแบบนั้นนะไม่เล่นกับหมาอย่างนี้เออไม่มีอะนะคะ
เอาเป็นว่าแต่น้องเขาก็ยอมรับผิดแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ถูกตักเตือนมาก็เป็นบทเรียนจริง
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดและผู้ใหญ่ในวงการติดต่อมาตักเตือนเยอะแยะเลย
ส่วนกรณีที่พี่บาสผู้กำกับหนังดังออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเธอก็ฝากไปขอโทษพี่บาสด้วย
แล้วก็อยากจะบอกว่าขอโอกาสให้กับเธอ
ยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ

ก็แค่อยากจะชี้แจงว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันไปเอง

อย่างคลิปที่ถูกกล่าวหาเรื่องเหยียดเชื้อชาติฉะรูเมดที่เป็นคนจีนเนี่ย
บอกเป็นคลิปเมื่อห้าปีก่อนตอนนั้นยังไม่เข้าวงการ
เป็นการคุยกันในกลุ่มเพื่อนนักเรียนแลกเปลี่ยนซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้

ส่วนคลิปที่บอกว่า เมาแล้วขับเนี่ยเธอบอกว่าเธอดื่มแล้วเธอนั่งถ่ายอยู่เบาะหลัง
แต่เพื่อนคนขับไม่ได้เมาเป็นคนที่มาด้วยแต่ไม่เมา
แล้วก็ขับไปส่งที่บ้านเฉยเนี่ยค่ะคลิปนี้คลิปนี้นะคะ คือคลิป
อะไรคือการดริ้งแล้วขับวนไปวนมาข้าพเจ้าจะถึงบ้านไหมเนี่ยคลิปเนี้ย คือ
คลิปนี้พี่ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่เดือนไหนปีไหนนะ แต่ถ้าเป็นณช่วงปัจจุบัน ค่ะ
ในช่วงเวลานี้เนี่ย ขึ้นเวลาอยู่นะคะห้าสิบสามวีคคือห้าสิบสามสัปดาห์ที่แล้ว
เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรามีกฎหมายแล้วว่า
คนที่นั่งรถมาด้วยกันคุณก็ดื่มไม่ได้ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องปิ้งต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่ว่าคนขับคนเดียวนะไม่ต้องดื่มที่เหลือซัดกันให้กระจาย
อันนี้ไม่ใช่นะฮะคนที่ร่วมทางมาด้วยเขาก็ไม่ให้ดื่มนะครับ
ใช่ค่ะเธอบอกว่าคือเพื่อนไม่ได้เมาเพื่อนที่เป็นคนขับไม่ได้เมา
เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พาดพิงไปถึงเพื่อน

เป็นที่รู้จักจากละครเรื่องนี้ละครจากจากวงของช่องเจ็ด
บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับงานละครเลยแล้วมันส่งผลกระทบกับคนรอบตัวเธอ
อยากให้โซเชียลเข้าใจและเห็นใจเธอด้วย
เพราะเธอก็ไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนแต่ก็อะอย่างที่บอก
ก็เธอเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องนี้เขาก็เลยเป็นการเหมือนกับว่า
อ้างอิงถึงว่าเอาปิ๊งไหนปิ๊งปิ๊งนางสิบสองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือจะมีแฮชแท็กไปถึงงานละครอย่างแบบแฮชแท็กปิงปิงนางสิบสอง
อะไรอย่างนี้ก็ติดเทรนอันดับห้าเลยอย่างเงี้ยปินก็อยากจะวอนขอว่า
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางค่ายหรือทางช่องเลยจริงจริงอย่างเรื่องนางสิบสอง
ก็เป็นละครเรื่องแรกที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสปิ๊งในการเข้าวงการบันเทิง
สานฝันของเด็กคนหนึ่งจริงๆอย่างเงี้ยค่ะปิงก็ไม่ได้อยากให้มันมีส่วนไป
เกี่ยวข้องหรือสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้กับเขาเลยค่ะปินก็เป็นเด็กคนนึงที่
อยากทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะแบบสร้างความเสื่อมเสีย
ไปถึงเขาจริงจริงค่ะตัวนี้ก็ต้องขอโทษก็คืออยากจะฝากขอโทษทางพี่บาทด้วยนะคะ
แล้วก็ขอโอกาสด้วยคืออยากที่จะแบบว่าคือเราไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นจริง
เราก็ไม่ได้มีแบบคือด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการจริงอะค่ะ
น้องเขาก็ฝากชี้แจงมาอย่างที่ท่านได้ฟังกันแล้วกันนะฮะ ครับ ค่ะ
เราไปถามสัตวแพทย์หญิงภัทรนันท์สัจจารมนะคะสัตวแพทย์ประจำองค์กรด้านพิทักษ์สุนัขและสัตว์
ถ้าถามว่าการกระทำในคลิปที่เอาถุงพลาสติกไปครอบแบบนี้เนี่ยถือว่าทารุณกรรมสัตว์แล้วหรือยัง อืม
บอกว่ายังไม่เข้าข่าย เป็นการหยอกล้อกันกับน้องหมา ครับ
เพราะว่าสังเกตจากพฤติกรรมของน้องหมาที่ไม่ได้มีอาการตื่นกลัวหรือว่าพยายามตะกุยเอาถุงพลาสติกออก
คิดว่าอาจจะเคยชินกับการถูกหยอกล้อแบบนี้แต่แต่นะคะฟังก่อนนะคะ
ไม่เข้าข่ายก็จริงแต่คุณหมอบอกแบบนี้นะคะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
คือถ้าใครเล่นกับหมาแบบนี้ถึงแม้หมาจะเคยชินคุณก็ไม่ควรเล่นเพราะมันเสี่ยง
ถ้าเกิดว่ามันขาดอากาศหายใจหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมา
มันเป็นเหมือนการหยอกล้อแล้วก็เหมือนเหมือนคล้ายเราเล่นอะไรที่ จริงไม่สมควร
ถามว่าสมควรไหมไม่สมควรเหมือนเหมือนเราเล่นอะไรที่ เหมือนโยนเด็กขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย
คือโอกาสได้รับความบาดเจ็บหรือเสียหายหรือการขาดออกซิเจนมี
แต่ทีนี้ด้วยสภาพที่เขาคุมเฉยเราไม่ได้ผูกผูกมัดเอาไว้เนี่ย
มันก็เลยไม่ได้เข้าข่ายของการทารุณกรรมนะคะ
แต่ถามว่าเป็นการกระทำที่ดีไหมอันนี้หมอก็ไม่เห็นด้วย
เหมือนเล่นกันอะเหมือนเป็นการเล่นกันอะแต่เหมือนเล่นแบบพิเรนหน่อยอะ
ถ้าพูดพูดเป็นภาษาชาวบ้าน ด้วยเจตนาเนี่ยก็คือคงไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายสัตว์จริงๆ
แต่ทีนี้อาจจะเป็นการทำโทษแบบแปลกอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ดูจากสภาพของน้องหมาเนี่ยก็คือไม่ได้มีการตื่นกลัวหรือว่าหวาดกลัวนะคะ
ใช่แต่ถามว่าการเล่นแบบนี้มันดีไหมหมอก็จะบอกว่ามันไม่ดี
มันสามารถเกิดอันตรายได้
คุณหมอก็บอกด้วยนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยใครที่เลี้ยงคอกี้จะรู้เลยว่า
มันเป็นหมาแบบแรงดีหมาอเลิศแรงเยอะขี้เล่นนะคะ
แล้วก็เป็นหมาที่ชอบกัดสิ่งของไปทั่ว
โซฟงโซฟาขาเก้าอี้อะไรเนี่ยกัดไปหมดเลย
เจ้าของที่ตัดสินใจจะเลี้ยงเนี่ยหนึ่งเลยต้องมีเวลาให้เขานะคะ
ต้องเล่นกับเขาบ่อยเพื่อให้เขาได้ปลดปล่อยพลังงานของเขา

เรื่องการฉี่ไม่เป็นที่เป็นปกติของหมาค่ะ
ซึ่งมันก็มีวิธีที่จะฝึกฝนได้
แต่สิ่งสำคัญคือเจ้าของอะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องอดทนในการสอนมันด้วย ครับ